คาบชปศคากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
หลังจากที่ย่ามใจมาเยี่ยมน้องเมีย
ซึ่งถูกคุมขังในคดียาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้า
โดยตำรวจปราบปรามยาเสพติด
คุมตัวพลโทเกรียงไกรชัยชุมพรหรือว่าเสน้อย
ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก

คดีร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครอง

เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
และได้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ขออำนาจสารอาญาฝากขังครั้งแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้

แล้วก็ตรวจสอบประวัติลายพิมพ์นิ้วมือ

พร้อมคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา
เนื่องจากถือว่ามีคดีมีอัตราโทษสูง
และการกระทำของผู้ต้องหามีลักษณะเป็นเครือข่าย

หากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเกรงจะหลบหนี
และกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกนะครับ

จนมาถึงการจับกลุ่มเสน้อยนะฮะหรือว่าพลโทเกรียงไกรเนี่ยนะครับ
เนื่องมาจากวันที่ สี่ กันยายนย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
ตำรวจได้นำกำลังเข้าตรวจค้นโกดังสินค้า
เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตำบลบ่อกวางทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี
พร้อมกับจับกลุ่มนายศรีเจสันชาวไต้หวัน
แล้วก็นายสุพรชัยชูแก้วพร้อมยึดกัญชาอัดแท่ง

สอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การภาคเศษนะครับ
ยาเสพติดทั้งหมดเป็นของพลโทเกรียงไกร

ซึ่งเช่าโกดังไว้ในราคา สองหมื่น บาทต่อ สิบห้า วัน
เพื่อเป็นสถานที่พักสถานที่เก็บยาเสพติด
จากนั้นตำรวจจึงขยายผลจับกลุ่มนายจิรายุทธ์วานิช
ได้ที่บ้านพักในจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งนายจีรยุทธ์เป็นน้องภรรยาของพลโทเกลียงไกรนะ

และท้ายที่สุดนะครับก็สามารถจับตัวพลโทเกรียงไกร
ขณะที่ย่ามใจเดินทางเข้าถ้ำเสือเข้าปากเสือ
มาเยี่ยมนายจีรยุทธ์ซึ่งเป็นน้องภรรยาที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด
โดยที่เสน้อยก็ไม่ทราบว่าตัวเองเคยมีหมายจับอยู่แล้ว

ก่อนหน้านี้มีการไปตรวจค้นโกดังแล้วก็ไปพบกัญชา
มีสองหมายจับออกมาคนหนึ่งถูกจับไปแล้วแต่พลโทรายนี้ยังไม่ถูกจับ
ใช่คนที่ถูกจับไปแล้วก็คือนี่แหละฮะน้องเมียคือนายจีรยุทธ์
แล้วก็นายจีรยุทธ์ก่อนหน้านี้ซัดทอด
บอกว่าพลโทเกลียงไกรเป็นผู้จ้างวาน หนึ่งหมื่น บาท ค่ะ
ให้ขับรถกระบะไปที่โกดังในจังหวัดชนบุรี
โดยนายจิรยุทธ์ก็ไม่รู้ว่าในรถกระบะมียาเสพติดอยู่
ท้ายที่สุดถูกจับกลุ่มก็ซัดทอดเสน้อยนะครับ
จากแนวทางการสืบสวนก็พบว่าพลโทเกรียงไกร
แล้วก็นายจิรยุทธ์มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายกลุ่มค้ายาเสพติดชาวลาว
ของเท้าบูลซึ่งอยู่ในสปลาว
แล้วก็พบว่ามีการเดินทางไปยังประเทศลาวบ่อยครั้ง
เชื่อว่าจะมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดชาวลาวนะครับ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนายเกรียงไกรพลโทเกรียงไกรให้การปฏิเสธ
แต่ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ
และยืนยันนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่อย่างใดครับ